สาม

เสียงปืนนับสิบนัดดังสนั่นกลางบ่อนพนันย่านพระรามสามกรุงเทพ
มีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจระดับสารวัตร
ตึกแถวขนาดใหญ่สี่ชั้นชั้นล่างถูกปิดทึบประตูปิดล็อกหนาแน่น
แต่ถ้าว่าเจ้าหน้าที่กลับไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุได้ทันที
หลังเสียงปืนรัวยิงกันในบ่อนตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนผ่านไปกว่าสามชั่วโมง
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานถึงเข้าไปภายในได้
ร่างของสารวัตรแม็กซ์พันธ์ตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐ
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะนอนจมกองเลือดหน้าเคาน์เตอร์
ใกล้กันพบศพของพนักงานสาวชาวกัมพูชาสองศพ
ส่วนศพที่สี่ถาวรศรีสดถูกยิงเสียชีวิตอยู่หน้าห้องน้ำ
โดยช่วงเวลาที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในบ่อนไม่ได้
เป็นช่วงที่กลุ่มชายชะกันระดมเก็บของกลางทำลายหลักฐาน
พบร่องรอยการขนย้ายอุปกรณ์ในบ่อนถอดกล้องวงจรปิด
คนโต๊ะเก้าอี้แทบเกลี้ยงรวมทั้งกล้องวงจรปิดรอบตึกก็หายไปเช่นกัน
สันทนประยูณรัฐอดีตนายตำรวจคนดังออกมาแฉทันทีว่า
หนึ่งในคนที่อยู่ในคลิปก็คือเฮียตี้เจ้าของบ่อนนั่นเอง
เข้ามาสั่งการเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุแต่แย้งกับข้อมูลของตำรวจที่ระบุว่า
สันเพ็งใหญ่เป็นผู้เช่าช่วงตึกและเปิดเล่นพนันแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อพร้อมเช็คเส้นทางการเงิน
ขณะที่ชนวนเหตุสอบสวนพบมีการนัดเคลียร์หนี้กันระหว่างสารวัตรแม็กซ์กับถาวร
แต่เคลียร์กันไม่ได้ก่อนถาวรชักปืนยิงคู่กรณี
คดีนี้สะเทือนวงการตำรวจพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น
สั่งจับมือยิงให้ได้ภายในสามวันพร้อมฆาตโทษผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กระทั่งบอยบ้านครัวพิพิษศรีสุวรรณเข้ามอบตัวหลังตำรวจออกหมายจับ
ยอมรับเล่นพนันในบ่อนแห่งนี้เป็นประจำ
คืนเกิดเหตุเห็นถาวรยิงคนอย่างบ้าคลั่ง
สายปืนไปมาก่อนหันกระบอกปืนมาหา
ตัดสินใจชักปืนยิงเพื่อป้องกันตัว
ก่อนอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ผมป้องกันตัวผมเองครับ
เขาเล็งปืนมาที่ผมเขาออกมาอีกทีจากห้องน้ำเนี่ยเขาเอาปืนจ่อหัวตัวเอง
คิดว่าผมเจอกับคนสติแตก

แต่ตำรวจไม่ปากใจเชื่อว่าจะลงมือเพียงคนเดียว

มีการใช้ปืนมากกว่าสองกระบอก
ตึกแถวแห่งนี้มองภายนอกไม่แตกต่างจากตึกทั่วไป
ภายในดัดแปลงเป็นห้องโถงขนาดใหญ่

รอบนอกติดกล้องวงจรปิดนับสิบตัว
และเคยถูกสั่งปิดมาแล้วหลายครั้ง
รวมทั้งเปลี่ยนมือเจ้าของมาหลายคน
พนันยังคงเป็นปัญหาที่รอการแก้ไข
แม้จะมีการกวาดล้างแต่ก็ยังมีให้เห็นที่เปิดเย้ยกฎหมาย

สาม สะท้อนให้เห็นถึงความหย่อนยานของตำรวจไทย